เผื่อว่าตำรวจจับจะได้ไม่มาถึง อู้ท่านผู้ชมมาดูเอาละกันนะครับ ผม เตือนไปแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปรับปากเดี๋ยวเราจะได้ไปแฉกันต้องตีแสกหน้า เอาไปทำได้ยังไงชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
วันนี้ตีแสกหน้ากันเรื่องที่เข้มข้นแล้วก็เป็นประเด็นที่หลายคนสนใจ
แจกอังเปล่าแล้วก็เกี่ยวข้องผัวพันกับเรื่องของบ่อนพนันกันด้วย
ผิดอะไร คุณรู้ไหมการแจกอ่างเปาเนี่ย ค่ะ

ใช้ตอนตู่จีนนี่แหละคือเอาไปแจกผู้น้อย

ลูกจ้าง
ผู้บังคับบัญชาแจกลูกน้องได้ไหมคะ?
ผู้บังคับบัญชาแจกลูกน้องเนี่ยเขามีมีกฎไว้
คุณจะไปแจกเรื่องอะไรคุณทำมาหากินอะไร
คุณรับราชการคุณไม่ได้ทำการค้า
คือคนจีนเนี่ยเขาแจกอังเปล่าเนี่ยก็เพราะว่าเขาทำธุรกิจการค้า
เขาได้กำไรถ้าเขาขาดทุนเขาก็แจกไม่ได้
ภาษาอังกฤษเขาเรียกโบนัส แล้วตำรวจเป็นอะไรล่ะ ค่ะ
ก็มีข่าวว่าตำรวจเนี่ยที่ไปรอกันตำรวจฝั่งทนเนี่ย
สี่สนบกนเจ็ดใช่ไหม ไปไปบ้านของ ดาบตำรวจคือเดิมเนี่ย ใช่ค่ะ
เป็นจ่าเป็นดาบแล้วตอนนี้เป็นตำรวจเป็นร้อยตำรวจตรี
แล้ว มณัฐนะท่านผู้ชมครับที่ผู้ที่ผมเอ่ยนั้นก็คือใครครับ
คือเจ้าของบ่อนลอยฟ้า
บ่อนลอยฟ้าคุณอย่าไปกล่าวหาเขานะ
บ่อนลอยฟ้า บ่อนลอยฟ้าอยู่ที่ไหน
อยู่ที่คอนโดแปดชั้นที่แถวปิ่น
เขาเรียกว่าบ่อนลอยฟ้าเพราะอะไร
เพราะว่าแหมมันสูงแปดชั้นในสมัยก่อนเล่นกันชั้นแปดชั้นข้างบน
มีโต๊ะบาคาล่ามีไฮโล
เมื่อปี๕๐ท่านเสรีพิสุทธิ์ไปบุกจับ
จับแล้วก็ตามไปค้นบ้านก็บ้านหลังนี้แหละครับที่กิจสดานคร
ที่เป็นของผมเรียกชื่อเดิมเขาละกันคือดาบมณัฐ
ดาบมณัฐเนี่ยทุกคนรู้จักดีในวงการตำรวจ
วงการบ่อนการพนันก็เพราะอะไร
เพราะในสมัยเดิมเนี่ยธรรมนัฐเป็นคนถือ
เป็นคนไปเคลียร์ซองต่างให้นายในอดีตค่ะนะ
เมื่อไปเดินซองพูดง่ายว่าไปตามบ่อนการพนัน
เก็บเงินเก็บทองอะไรก็รู้จัก
รู้จักใครก็รู้จักนายบ่อนรู้จักคนเล่นรู้จักอะไรต่างก็เห็นเป็นช่อ
ทางแหละครับว่าเอ๊ะอย่างนี้ทำเองเสียดีกว่า นะทีนี้ตำรวจที่ไปเนี่ย
ก็ก้ำกึ่งแล้วครับเพราะว่าเขาใส่ซองมา
ซองนั้นก็ไม่รู้ว่าเกินสามพันไหม
เพราะระเบียบของปปชเขาบอกว่ารับทรัพย์สินเนี่ย
เกินจำนวน สามพัน บาท มูลค่าเกิน สามพัน บาทไม่ได้

แล้วถ้าเขาบอกว่าเขาใส่ห้าร้อยพันหนึ่งไปผิดอะไร
ดังนั้นมีตำรวจที่ไหนตลิ่งชันตำรวจที่
ธรรมศาลา บางยี่ขันธรรมศาลาคือฝั่งทนทั้งนั้น
เขาเรียกว่าผู้มีอิทธิพลการสร้างบารมี
คุณนิวเข้าใจไหมคนที่จะสร้างบารมีเขาก็แจกเงิน
มาเอาเงินไปถามว่าแจกทำไม

ข้อแรกนะแจกทำไมทำไมต้องแจก
ไอ้อังเปล่าเนี่ยนะอังเปล่านะเพราะว่าอังเปล่านี่เขาแจกอะไร
บรรดาที่ทำธุรกิจการค้าเขาแจกลูกน้องได้เงินได้กำไร
ประกอบธุรกิจได้กำไรตำรวจทำอะไรถึงได้กำไร

ดูแลประชาชนแล้วทำไมต้องไปแจกอังเปล่า

ก็นี่ไงผมบอกว่าถ้าตำรวจไซส์ไลน์ไหม

คำว่าไซส์ไลน์เดี๋ยวนี้ก็กำลังนิยมนะ

ก็บอกว่าผมทำงานอย่างอื่นเนี่ย

ถูกไหมล่ะ

ในวงการนี้รู้จักกันดีนะ ค่ะ

รู้จักกันหมดถามว่าแจกทำไม

อันนี้ผมไม่ได้ถามนะท่านผู้บังคับการ

ท่านอะไรพลตำรวจตรีบุญยฤทธิ์เออ
ค่ะ ถามว่าทำอะไร นะ ทำอะไร

อย่างนี้มันต้องสอบนะ

แล้วร้อยตำรวจตรีแล้ว

ผมบอกว่าไอ้เรื่องพวกนี้คนไทยแล้วก็อย่าไปทำมัน
เลยนะโลโปรไฟล์ไว้เงียบไว้เสียดีกว่า
พอไปเห็นว่าตำรวจมาเวียนเทียน
ท่านผู้ชมครับมีตำรวจกี่คนนะ

กว่านายเวียนเทียนมารับซอง
แหมมันดูแล้วนี่มันใครล่ะ
คนที่เอามาถ่ายลงเนี่ย

แต่ว่าเมื่อก่อนไม่มีโซเชียลมีเดียไงคะ
เอามานานแล้วใช่ไหม ตอนนี้มีส้มมีโชคไหม

ตำรวจเนี่ยแหมมันดูแล้ว
เวียนเทียนไปรับกับอ่า
คนนี้ก็บอกว่าเป็นนายบอลนะ
เอาละก็ไปสอบว่าอยู่สันติบาลเนี่ย
เขาบอกว่าไปต่างประเทศร่วมร้อยครั้ง
ทำไมต้องไปต่างประเทศบ่อย ขนาดนั้น เออนั่นน่ะสิครับ

แล้วทำไมเอาเวลาราชการไป

แสดงว่าทุกอาทิตย์ต้องไปต่างประเทศ
ประเทศไหนประเทศเขมรหรือเปล่า

เพราะว่าเอ๊ะดูแล้วมันทำงานราชการ
รับใช้ประชาชนเป็นตำรวจถ้าไปต่างประเทศ
เขาบอกว่าไปเขาอาจจะไปทุกเสาร์อาทิตย์ก็ได้
วันหยุดอย่างเงี้ย ถูกไหมล่ะครับผมมาไปทุกอาทิตย์แต่ผมไปเสาร์อาทิตย์ผิดอะไร วันธรรมดาผมก็ทำงาน นะ อาปนัสเขาบอกว่า ค่ะ

คือคุณนิวคุณจะไปพูดเรื่องบ่อนไม่ได้นะ
สมัยนี้สมัยคอสชเขาไม่มีบ่อนนะบ่อนผิดกฎหมายเนี่ยแต่ประเทศไทยไม่มี
สมัยก่อนเมื่อปีห้าสี่ที่ผมเป็นสอสอนั่นผมก็เปิดเผยไปเยอะนะ
ไม่ว่าบ่อนลอยฟ้าบ่อนกิ่งเพชรบ่อนออสใต้
คือแต่ละบ่อนเนี่ยของในกรุงเทพเนี่ยนะผมจะเรียกคำว่าบ่อนคลาสสิก
คำว่าบ่อนคลาสสิกเช่นบ่อนเตาปูนบ่อนประตูน้ำเขาไม่เคยย้ายที่นะ
คืออยู่ที่ไหนก็ประจำเล่นกันเป็นที่รู้จัก
ถูกต้องครับแตกต่างจากบ่อนในต่างจังหวัด

บ่อนต่างจังหวัดได้ถูกจับได้นะจะปิดไปเลย

แล้วไปเปิดที่ใหม่ การเปิดบ่อนเนี่ยนะท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย
หลักการหนึ่งของบ่อนการพนันคือท้องที่ต้องรับรู้

ท้องที่ต้องรับรู้อยู่แล้วคือถ้าไม่รับรู้เนี่ยมันเปิดไม่ได้
เดี๋ยวเอาจริงการเปิดบ่อนมันก็ไม่ได้ถูกกฎหมายไม่ใช่เหรอคะ?
มันไม่ถูกกฎหมายแต่คุณนิวเข้าใจไหมว่านี่มันเป็นสีเทา นะ
ถามว่าตำรวจจะเอาที่ไหนซื้อปืน จะเอาตำรวจที่ไหนไปซื้อของซื้ออะไรต่างๆ
ซึ่งของต่างพวกนี้ก็เพิ่งมาจากธุรกิจสีเทานั่นแหละ
คือไม่ใช่สีดำธุรกิจสีเทายกตัวอย่างเช่นบ่อนการพนัน
ในประเทศไทยนี่ผิดใช่ไหมครับในต่างประเทศผิดไหม

แทบจะเอารอบประเทศไทยนี่แหละครับท่านผู้ชมเขมรนะลาวพม่า
เมื่อมีบ่อนนะดาบตำรวจมณัฐซึ่งปัจจุบันเป็นร้อยตำรวจตรีเนี่ย
แกบอกอย่าไปเข้าใจแกผิดไอ้นั่นมันเรื่องในอดีต
สมัยปีสี่เก้าห้าศูนย์นั่นน่ะถ้าเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
ท่านก็เคยบุกจับมาแล้วบ่อนนี้ได้นักพนันสี่ห้าร้อยคน
บางปีเนี่ยจับกันสองครั้งสามครั้งแล้วไม่ใช่บ่อนนี้บ่อนเดียวนะ

ในสมัยนู้นเนี่ยโอ้โหท่านเสรีพิสุทธิ์จับจนกระทั่งปอประตูน้ำปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้ว
ถามว่าใน ดาบตำรวจมณัฐหรือว่าร้อยตำรวจตรีมณัฐในปัจจุบันเนี่ย
ต้องทำงานไหมยังรับราชการอยู่ไหม

เพราะอยู่หน่วยงานสังกัดสันติบาล
ท่านศรีวราวันนี้ก็สั่งสอบแล้วบอกเอ๊ะอย่างนี้มันต้องสอบ
ถามว่าทำไมถึงมีบ่อนการพนันในจำนวนพอสมควรไม่ใช่น้อยนะครับ
ท่านอาจารย์สังสิทธิ์พิริยรังสรรค์ก็เคยทำรายงานเกี่ยวกับบ่อนการพนันในประเทศไทย
ซึ่ง ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเกิดมาจากระบบที่เรียกว่าระบบอุปถัมภ์
เอ่อ คนที่จะทำได้เนี่ยคุณนิวครับไม่ใช่จู่ผมจะไปเปิดบ่อนนะ
ไอ้นั่นเขาเรียกว่าบ่อนชาวบ้านนะเล่นกันแบบไฮโลเล่นกันสิบยี่สิบคนนะ
พอใหญ่ขึ้นเนี่ยคุณคิดว่าตำรวจจะรู้ไหม

ต้องรู้นะ ประการที่สองถ้ารู้แล้วเนี่ยมีการเคลียร์ไหมมีการจ่ายไหม
ขั้นตอนการจ่ายนอกจากท้องที่แล้วไประดับไหนสูงขึ้นไป
ผมเคยบรรยายเคยพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งหลายคราว
กระทั่งมีคนบอกว่าทำให้ถูกกฎหมายไปเลย
ทีนี้ถามว่าดาบตำรวจมณัฐเนี่ยแกมีเส้นทางเติบโตยังไง
ก็ต้องบอกว่าบุคคลคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงเพราะว่าเป็นแค่ดาบตำรวจ
คุณคิดว่าดาบตำรวจนี่ก็คงไม่ได้ใหญ่โตนะ
ไม่ได้มียศถึงขนาดว่าเป็นพันตำรวจเอกพลตำรวจตรี
แต่มีคนรู้จักดาบมณัฐเนี่ยเยอะสร้างบารมีไหม
ถ้าถามว่าไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเอ๊ะแล้วเอาเงินมาแจกทำไม
ต้องถามอย่างนี้ต้องถามย้อนกลับว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ประกอบธุรกิจแล้วแจกอ่างเปล่าไปทำไม
ทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าในแง่ของตำรวจมีหลายประเภทด้วยกัน
ก็บางท่านก็ยอมรับมาแล้วว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รัก อยากจะทำธุรกิจ
ซึ่งถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะแต่ว่าในวินัยของตำรวจมีนะครับ
คือหมายความว่าคุณจะรับหน้าที่รัฐราชการตำรวจแล้ว
คุณจะไปประกอบอาชีพอื่นเนี่ยเป็นอาชีพหลักมากกว่าอาชีพตำรวจไม่ได้
ก็คืออาชีพหลักก็ยังคงจะต้องเป็นตำรวจตามเวลาราชการ
สมมุติว่าผมไปออกนอกราชการเนี่ยผมไปขับแท็กซี่ได้ไหม
ได้นะเป็นอาชีพเสริม
แต่ถ้าจะพูดว่าเอาตำรวจเป็นอาชีพเสริมแล้วเอาอาชีพอื่นเป็นอาชีพหลักเนี่ยไม่ได้
แต่ดาบตำรวจมณัฐนั้นแกมีช่องทางนะ
หลังจากที่เอาเงินเนี่ยเดินเก็บเงินให้นายไป
ก็มีช่องทางรู้ว่าเออเอ๊ะทำอย่างนี้เนี่ยมันทำเสียเองดีกว่า
อันนี้คือระบบของตำรวจนะซึ่งต่อมาเนี่ยก็ ไปเปิด บ่อนอาจจะไม่ใหญ่โต
ประมาณสักสองสามโต๊ะนะแต่พอทำไปทำมาเนี่ยมันได้กำไรเยอะนะ
เมื่อรู้จักผู้ใหญ่เยอะก็เอาเงินเอาทองไปสร้างบารมีขึ้นมา
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยบ่อนลอยฟ้าเนี่ยก็เป็นบ่อนขนาดใหญ่
ใหญ่ขนาดไหนครับท่านผู้ชมใหญ่ขนาดว่ามียี่สิบสามสิบโต๊ะขึ้นไปแล้ว

คนจับมาเมื่อปีห้าศูนย์สี่

ดังนั้นย้อนกลับมาว่าแจกอังเปล่าเนี่ย

มันผิดมันหาช่องผิดก็ลำบากเหมือนกันนะ
กระทั่งท่านศรีวราบอกเรื่องนี้ก็ต้องลองคิดดูก่อน
เพราะว่าถ้าไปรับจากประชาชนเนี่ย
ท่านรองพบตรท่านเฉลิมเกียรติบอกอันนี้ผิด
อันนี้ท่านเป็นระเบียบแล้วมันดูไม่เหมาะสมเนี่ยท่านมีพูดไว้
ค่ะท่านก็เหมือนกับกำชับมานั่นแหละ
ว่าช่วงตรุษจีนไม่อยากจะให้รับผลประโยชน์ใดจากประชาชน

ว่าหกสิบนายเป็นตำรวจพื้นที่ไหนบ้าง
ก็มีของพื้นที่บกน๗

มีธรรมศาลาบางยี่ขันตลิ่งชัน

แล้วก็ยังหาอีกสี่สิบกว่านาย

ทีนี้ถามว่าดาบตำรวจมณัฐเนี่ย
เขาติดเรียกว่าดาบมณัฐนะแม้ว่า

อายุแกเนี่ยประมาณเท่าไหร่ห้าสิบกว่า

ถามว่าในสมัยนั้นเนี่ย
สมัยท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ย

พบตรเป็นท่านโกวิทนะฮะ

เขาตั้งอยู่ที่ถนนบรมราชชนนี

เจ้าหน้าที่พาขึ้นไปชั้นแปดและชั้นเก้าเนี่ย

จามนัทเดิมเนี่ยก็ชื่อจามนัทนะ ค่ะ

จะเปิดเปิดปิดปิดแบบนี้ตามสถานการณ์

ดาบตำรวจมณัฐนี่แกดูแลตำรวจทั่วถึง
ไม่รู้แหละเดี๋ยวช่วงหน้าตีแสกหน้าเรื่องนี้กันต่อนะคะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ระบบอุปถัมภ์ของประเทศไทยเราเนี่ย
มีรากฐานมาจากวัฒนธรรม

สิ่งต่างเหล่านี้เกิดขึ้นก็เพราะว่า

ถามชูวิทย์ว่าเอ๊ะแล้วเปิดบ่อนเนี่ย

ถ้าไม่ใช้เนี่ยไม่มีบารมีนี่เปิดไม่ได้เด็ดขาดนะฮะ
ถามว่าแล้วทำไมถึงเปิด

ตำรวจเองเนี่ยก็ต้องอาศัยตรงนี้แหละครับ
เป็นช่องว่างในการหารายได้
ในอดีตนั้นมีบ่อนเกิดขึ้นมากมาย
ยกตัวอย่างเช่นบ่อนเจ๊เป้า
อยู่ที่ อยู่ที่บางนานี่แหละครับ
อยู่ซอยอุดมศุกร์ยี่สิบหกสุขุมวิทร้อยสามเนี่ยซอยอุดมศุกร์ยี่สิบหกนะ

อันนี้ก็คนแถบนั้นนี่เขารู้กันหมด
บอลเซียทอสนมหาทุ่งมหาเมฆ
ก็มีในอดีตแถวพระรามสาม
บ่อนตีพฤษบ่อนตีใหญ่สอนอดินแดง
บ่อนออสใต้สนคลองตัน

บ่อนเจ๊ง้อบางลักษณ์บ่อนวินบางนา
บ่อนสามเก้าห้าเยาวราช
บ่อนต่างเหล่านี้เนี่ยต้องทราบเสียก่อนนะครับ

หรือว่าเปิดไปไปดูตาม้าตาเรือ

ย่อมมีอิทธิพลย่อมมีคอนเนคชั่นมีสายสัมพันธ์

การเจือจุนการอุปถัมภ์กัน
คุณนิวครับสมมุติว่า
ผมจะเปิดบ่อนนะ

คุณคิดว่าเปิดได้ครบสามวันไหม

ไม่ถึงสามวันเนี่ยก็ปิดเสียแล้ว

เรื่องเล็กเรื่องเล็ก
เพราะการแจกเขาไปแจกโดยเปิดเผย

มันน่าเกลียดไหมมารับกับตำรวจด้วยกัน
ก็มณัฐก็ยังเป็นตำรวจอยู่

เอาถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่
ระดับพันธบรวจเอก

เอามาแจกให้ลูกน้องเนี่ยแจกได้ไหม?
แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าการแจกอังเปล่าเนี่ย
คือการแจกเหมือนกับโบนัส

รากฐานนี้มันส่งไปถึงอีกรากฐานหนึ่ง

เนื่องจากว่าเรามีผู้ใหญ่กับผู้น้อย

มันก็เลยมีเรื่องของการ

วันนี้มีข่าวนะผมก็ไม่ค่อยถนัดนะ

มันเป็นข่าวที่ว่ารถเนี่ยจอดแล้ว
มีการทุบทำลายเพราะว่ามีป้าสองคน

คุณไม่เคยเจอแบบนี้เคยเจอไหม?

มีคนจอดขวางประตูทางออกบ้านเรา

คนก็คงเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แหละ
ปัญหานี้มีก่อนเลยปัญหาแรกคือเรื่องของขอบเขตบ้าน
บางครั้งเนี่ยการอยู่บ้านกันเนี่ยคุณจะเกลียดที่สุดเลย

จอดรถเนี่ยตามคลิปนี่แหละครับ
จอดบังหน้าบ้านนะจอดล้ำกันถึงขนาดเอากระถางต้นไม้ทุ่มใส่กันก็มี
บ้านติดกันเนี่ยนะครับสามต้นไม้
โอ้โหต้นมะม่วงอะไรล้ำมาได้ยังไงเนี่ย
สิ่งต่างเหล่านี้มันเกิดมาจากการที่ต้องอาศัยอยู่ร่วมกัน
แล้วก็ข่าววันนี้ที่เป็นป้าออกมาเนี่ยเอาค้อนมาทุบ

เออมาทุบรถที่มาจอดบังข้างหน้าเนี่ยนะฮะ มันก็มาจากการที่ไม่รู้จักในการที่จะ บ้านเขาเนี่ยจอด ทางเข้าเลยนะ ค่ะ
ไปจอดหน้าบ้านบางบ้านเขาเลยเพราะว่าข้างนั้นมีตลาดอยู่

คุณนิวครับ ในมาตราสามเก้าเจ็ดฮะผู้ทำการใดๆเป็นการรังแกข่มเหงคุกคาม
ก็ทำให้รู้สึกความอับอายเดือดร้อนรำคาญต้องระวังโทษปรับ

อย่างกรณีนี้ผมเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยมาจอดรถบังบ้านผมเนี่ย
ผมไปถึงเอาขวานเลยทุบรถไอ้ที่มาจอดหน้าบ้านเนี่ยนะ
ทุบทุบมันกอดผมออกจากบ้านไม่ได้
แตรนานแล้วให้มาขยับรถก็ไม่มาทำได้ทำได้ไหม?
ก็แน่นสิครับผู้ใดทำให้เสียหายทำลายทรัพย์ทำให้เสื่อมค่าไร้ประโยชน์
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกพันบาทนะฮะ
แต่เนื่องจากเป็นคดีที่มีความผิดส่วนตนก็ยังจะคุยกันได้เจรจาค่าเสียหาย
คนที่เอารถจอดบังเนี่ยมาทุบรถผมทำไม
ผมจะออกจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลการที่คุณจอดบังผมไว้เนี่ยผมออกไปไม่ได้
ผมป่วยเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย ลักษณะอย่างนี้ก็มีนะ
เขาเอาไปฟ้องกันถึงสารดีกาเลยนะครับสารดีกาก็ระบุเลย
ว่าอันนี้เป็นการทำให้เป็นการข่มเหงเป็นการลังแก่
เป็นการคุกคามทำให้เกิดความอับอายเดือดร้อนรำคาญ
แต่อันนี้เป็นแค่โทษปรับ นะ ยังไม่ถึงขนาดว่าจะไป อืม ยังไม่ถึงกับจำ
มีคนไปฟ้องถึงขนาดว่าถ้าผมจำไม่ผิดสามหนึ่งศูนย์หรือยังไงเนี่ย
แต่ก่อให้เกิดความรำคาญเนี่ยก็สู้กันถึงดีกาเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมคงจะเจอการอยู่ด้วยกันเนี่ยบางครั้ง
ก็ขัดแย้งกันทะเลาะกันกับคนข้างบ้านเรานี่แหละครับนะ

ก็ต้องไปฟ้องเอาเรื่องไอ้สามเก้าเจ็ดนี่แหละครับ
คือเดือดร้อนก่อให้เกิดความเดือดร้อนก่อให้เกิดความรำคาญครับ

ใช้สติมีมารยาทแล้วกันนะ มีไม่ไหวนะบางทีอารมณ์มันมาเหมือนกันนะ
มาคุณต้องเจอมาตราเจ็ดสิบสองเขาว่าว่าผู้ใดบันดาลโทสะถูกข่มเหงร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมกระทำความผิดต่อความข่มเหงใน
ขณะนั้นศาลจะลงโทษผู้นั้นน้อยกว่า ในกรณีแบบนี้นะ อ่าก็อาจจะลง อ่า ค่ะ
น้อยกว่านะฮะสารท่านเพราะว่าถือว่าถูกบันดาลโทษะ

บ้านเมืองมีขื่อมีแปรทำผิดก็ต้องได้รับโทษกันไป

วันนี้หมดเวลาลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า